โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ อย่างที่บอกไปค่ะว่าวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับแมนไม้ขลุ่ยผู้ที่มียอดวิวในโซเชียลหลักล้านโอ้ท่าคุณนี่ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปทำความรู้จัก กันเลยว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงแล้วเสียงขลุ่ยของเขาจะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหนไปชมกันเลยอืม อืม ครับ

บ๊ายบาย
บ๊ายบาย

บ๊ายบาย

บ๊ายบาย
บ๊ายบาย

บ๊ายบาย

บ๊ายบาย

บ๊ายบาย

บ๊ายบาย

เพราะมากสุดยอดค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหนี่คือแมนไม้ขลุ่ย สวัสดีครับ แมนไม้ขลุ่ย
หน้าสาม โอ้โหใบตองชอบคุย
มาเถอะคุยกับคุณแมนดีกว่า
คุณแมนชื่อจริงชื่อแมนเลยไหมคะ?
ชื่อจริงชื่อว่านายชนะวีภูลเกษมครับ

คุณแมน แล้วแมนไม้ขลุ่ยนี่มีที่มาที่ไปยังไง คุณแมนนะ
เมื่อก่อนคือผมเป่าคุยไม้ครับ ค่ะ
ก็เลยหาชื่อว่าจะใช้ชื่อขุยในนามในนามตัวเองว่าอะไรดีครับ
ก็เลยพ่อก็เลยคิดขึ้นมาได้ผมเป่าคุยไม้อยู่

เป็นนามปากกาแมนไม้ขลุย
รู้ไหมตอนนี้ยอดวิวเราเป็นหลักล้านเลยอะค่ะ

เพลงที่ดังมากคือเพลงอะไรที่เราแชร์ไปในโซเชียล

ก็ตอนแรกลงไปก็ค่อนข้างตกใจเลยครับ
เพราะว่าปกติผมก็จะอัพอัพวิดีโอลงใน YouTube เป็นประจำอยู่แล้วครับ แต่พอมา

แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับที่ได้เข้ามาสนับสนุนผมนะครับ
คุณแมนเป่าขลุยมานานแค่ไหนแล้ว

สามนี่ยังเล่นดงเล่นดินกินก้อนกรวดอยู่เลยครับ
สิบสาม ปี นี่เป่าขลุยได้แล้ว
แล้วเพลงแรกที่เริ่มเล่นเริ่มเรียนเนี่ยคือเพลงอะไร

ทำไมคุณแมนถึงอยากที่จะเรียนเป่าขลุยแบบนี้
ตอนแรกเหมือนกับว่าเราหาอะไรทำครับ

ก็เลยมีอยู่วันหนึ่งก็ไปเห็นคลิปของพี่อลันแสงเมืองกับพี่เติ้ล

แต่จริงแล้วผมก็ชอบคุยมาตั้งแต่อาจารย์ธนิตเป่ามีอินไทยแลนด์ครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้สึกว่าสนใจที่จะเริ่มเล่นครับ
ก็เลยพอมาวันหนึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วก็ได้ดูพวกพี่เขาอย่างนี้ครับ

ก็คือมีไอดอลเป็นศิลปินรุ่นใหญ่หลายคนมาก่อน

แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะฝึกเป่าคลุย
ใช่ครับใบตองน้องเขาเป็นสิทธิ์มีครูนะ

นี่ดิฉันเคยไปเห็นอาจารย์ธนิษฐ์เป่าขลุยมาด้วยตัวเองเลย

ขลุยเนี่ยมันมีกี่แบบกี่ประเภทยังไงบ้างคะคุณหมอ

คุยปัจจุบันมีอยู่หลากหลายขี้เลยครับ
ขลุยเนี่ยนะคะปกติคิดว่าขลุยเนี่ยจะมีเสียงเดียว
เวลาเราเรียนตอนเด็กก็จะมีวิชาที่เรียนเป่าขุยด้วย
นี่ก็เคยเรียนมาเราก็คิดว่าจะเป่ามีแบบเดียวเลย
แต่ไม่รู้มาก่อนว่าขุยมีคีย์ด้วย
ครับจริงขลุยมีหลายแบบครับก็คือมีทางไทยเดิมกับทางสากลอย่างนี้ครับ
จะแบ่งเป็นสองเป็นสองทางนะครับ ถ้าอย่างที่ผมเป่าคือ เป็นทางในไทยสากลอย่างนี้ครับ ค่ะ
จะเป็นพวกคีย์สากลต่างอย่างนี้เลยครับ
แล้วถ้าเป็นของเพลงสากลก็จะใช้ข้างบนนี้หรือเปล่า?

แล้วแต่ว่าจะเป็นคีย์แบบไหนใช่ไหมคะ ใช่ครับ เนี่ยขอดูขลุ่ยสองเหลานี้ได้ไหมคะ มันมีความแตกต่างกันยังไงเห็นมันเป็นไม้ด้วยถูกไหม ครับได้ครับ ครับ

ก็คือ ใช่ ใช่ เสียงจะออกโท เหมือนคุณชนะ คุณชนะน่าจะเป็นคีย์ G ได้ไหม เสียงจะเป็นแบบนี้

คือสองเหล่านี้คือคีย์เสียงจะต่างกันครับ

คุณ

เสียงก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ครับแต่อยู่ที่ว่าดูแลรักษาครับ
บางทีเก็บขุยไม้ไปมันจะแตกมันจะลานตามการเวลาของมันครับ
โอ้โหมีการดูแลรักษาด้วยนะในเรื่องของเครื่องดนตรีนะคะ
อยากจะฝากอะไรถึงน้องเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะเล่นดนตรี
อันนี้เรียกว่าเป็นดนตรีไทยนะ แล้วทำไมเราถึงสนใจคะ ครับ
ก็อยากจะฝากว่าดนตรีไทยนะครับเครื่องดนตรีไทยทุกชนิดอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ครับ
ก็ผมเป็นหนึ่งในผู้ที่หลงรักในเสียงเครื่องดนตรีไทยครับ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนเยาวชนรุ่นใหม่นะครับหันมาให้ความสนใจกับเครื่องดนตรีบ้าง
ช่วยกันอนุรักษ์ครับจะได้ไม่สูญหายไปครับอยู่คู่กับคนไทยไปตลอดไป
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่ลองทำกันดูนะครับกับการเล่นดนตรีไทยแบบนี้ดีกว่าไป

ขอแบบสักท่อนหนึ่งได้ไหมเพลงบุภเพสันนิวาสที่ดังได้ไหมคะ
ให้ฟังนิดนึงสดเลยอยากฟังมากว่ายอดวิวหลักล้านมันเพราะขนาดไหนโอ้โห

ก็เป็นเครื่องดนตรีชิ้นเล็กครับ พกพาง่ายครับ สามารถไปเป่าที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ อืม ค่ะ อื
เป่าเล่นก็ได้เป่าจีบสาวก็ได้แต่คุณแมนเขาบอกผมว่าในเวลาเขาจีบทรงจีบสาวเขาเป่าคุยแบบนี้แหละ

โอ้โห แล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะเรียนเนี่ยค่ะ คุณแมนแนะนำยังไงบ้าง
ก็ใน YouTube นะครับ ปัจจุบัน มีสอนอยู่หลากหลายท่านเลยครับ ที่มีสอนลงคลิปสอนนะครับ ก็หาดูใน YouTube ได้เลยครับ ค่ะ อืม อืม
เมื่อก่อนนี้ผมจะเคยเปิดเป็นสอนแต่ปัจจุบันนี้คือมันธุระหลาย ๆ อย่างครับ เรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่ว่าในยูทูปเดี๋ยวนี้ก็จะมีวิธีการอย่างที่คุณแมนลงไว้แบบนี้

เข้าไปดูในโซเชียลในยูทูปของคุณแมนแมนไม้ขลุยอย่างที่บอกไป
มีคลิปเพลงมีคลิปวิธีการเล่นขลุยเป่าขลุยต่างหลากหลายวิธี
มีคลิปสอนนิดหน่อยอย่างนั้นนะครับ
แสดงว่าต้องน่าสนใจมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแมนนะคะ ขอบคุณนะครับแมนไม
ขอบคุณ มากเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปส่องในโซเชียลแล้วก็มาแชร์ให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ ขอบคุณมากครับ
เรื่องราวดีแบบนี้ก็ติดตามกันในตลอดข่าวสุดสัปดาห์แบบนี้
ส่วนช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีเพราะว่าแท็กซี่พาชิม
จะพาไปชิมร้านข้าวแกงร้านนี้ก็ถูกมากคุณชนะ

หลากหลายเมนูหลากหลายรสเด็ดรสชาติอร่อยจัดจ้านถูกใจแน่นอน
ส่วนอยู่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันตลอดข่าวสุดสัปดาห์ช่วงหน้าค่ะ